วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่
ใช่ค่ะทำนิวไฮอีกแล้วนะคะต่อเนื่องนิวไฮมาหลายวันมาก
ผู้เสียชีวิตก็ไม่น้อยนะครับท่านผู้ชม
เพราะฉะนั้นตอนนี้รักษาตัวดูแลตัวเองและคนรอบข้างกันดีนะครับ
คือตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อแล้วรอเตียงเนี่ยถามไปยังกลุ่มจิตอาสาต่าง
อย่างเส้นได้หรือว่ากลุ่มอื่นก็แล้วแต่เพจไทยรัฐนิวโชว์ก็แล้วแต่
ตอนนี้รอเตียงอยู่ที่บ้านไม่ใช่หลักพันนะฮะหลักหมื่นนะครับ
เพราะว่ามีกรณีผู้ติดเชื้อจากการตรวจในลักษณะของแอนติเจนเทสด้วยไงคะ
ที่สำคัญคือการติดเชื้อโควิดสิบเก้าก็อย่างที่เราทราบ
มันเป็นโรคที่โดดเดี่ยวอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวแล้วน่ากลัวเหลือเกิน
เสียชีวิตญาติไปดูศพก็ยังไม่ได้เลยนะฮะ
อยู่ที่โรงพยาบาลไปเยี่ยมไปดูกันไม่ได้
มีครอบครัวหนึ่งเขาเป็นครอบครัวใหญ่ครับทุกผู้ชมครับ

คุณยายคุณแม่ที่เป็นคุณยายด้วยอายุเยอะแล้วของบ้านเนี่ย
ท่านติดโควิด แน่นอนว่าอาการก็หนัก

ที่โรงพยาบาลเขาวีดีโอคอร์ให้คุยกับญาติญาติลูกหลานในวาระสุดท้าย

เห็นแล้วมันเศร้าเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่เชื่อทิ้งกันนะแม่ แม่ แม่ไปหาพ่อเนาะแม่รอก่อนแล้วเดี๋ยวพวกกูก็จะตามไปทีหลังเองแหละ
เดี๋ยวยังไงเราก็ไปเจอกันชาติหน้ายังไง
แม่ก็มาเป็นแม่ของหนูอีกนะแม่เนอะ
คลิปในห้องรับแขกของบ้านหลังนี้เนี่ยมันก็ยาวพอสมควร ค่ะ
ลูกนะฮะหลานคือวีดีโอคอลแล้วก็เชื่อมไปที่จอโทรทัศน์จอใหญ่
ฮะคุณแม่หรือว่าคุณยายฮะ

ในลักษณะเหมือนกับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วล่ะ
คุณหมอก็คงอนุญาตให้ทางบ้านได้วีดีโอคอร์
ในการพูดคุยกันเป็นครั้งสุดท้าย

คือที่ครอบครัวได้นำภาพ

ไปลงในสังคมออนไลน์ด้วย

ที่คุณยายก็คือมีสายระยงระยางเลยล่ะ
ลูกหลานเนี่ยนอกจากอยู่บ้านหลังเมื่อสักครู่นี้
อยู่ที่อื่นก็วีดีโอคอร์กันนะฮะ
ในการที่จะพูดคุยกับคุณยายเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะไปไปอยู่ข้างเตียงไม่ได้อะ นะ ใช่ค่ะ
ไปจับมือไปพูดข้างหูมันทำอย่างนั้นไม่ได้
แล้วก็ตามมาด้วยคลิป
ในช่วงที่คุณยายท่านนี้เสียชีวิตลงแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ นำศพของท่าน ไปตามขั้นตอนนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ หลังจากนั้นก็นำไปชาปนกิจ

ลูกหลานที่บ้าน ก็ได้แต่ยืนส่งอยู่ห่างแบบนี้ฮะ

ในพิธีชาปนกิจศพก็เหมือนกับทุกชีวิตที่ต้องติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า

พูดว่ารักกัน
ที่นำคลิปมาลงในสังคมออนไลน์นี่ก็ไม่ใช่อะไรหรอก
อยากจะให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ตระหนักว่าโรคนี้เนี่ย มันน่ากลัวจริง
ค่ะ ทุกๆความสูญเสียเป็นเรื่องเศร้าทั้งนั้นนะคะ
แต่ความสูญเสียจากโควิด สิบเก้า เนี่ย อย่างที่เรานำเสนอมาโดยตลอดว่าเป็นการจากไปที่ค่อนข้างโดดเดี่ยว
ไม่มีโอกาสที่ได้ร่ำลากันอย่างใกล้ชิด ไม่มีโอกาสที่ได้ดูใจกันอย่างใกล้ชิด ครับ
ก็เลยจะเห็นภาพในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ
น่าเศร้าจริงนะ ไม่ได้พูดไม่ได้บอกไม่ได้แม้กระทั่งจับมือเลยนะ ใช่ค่ะ ค่ะ รักษาสุขภาพครับทุกผู้ชมครับดูแลตัวเองกันให้ดี